ปิดท้ายที่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยของทีมสโมสรเพื่อนตำรวจนะคะได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะถือฤกษ์วันที่ สิบสี่ ธันวาคมในการปฏิบัติพิธีค่ะ
สำหรับงานอุปสมบทนะคะก็มีคุณพ่อเทพชัยวิโนไทยคุณแม่พรสมจิตวิโนไทยพร้อมด้วยเพื่อนนักฟุตบอลและก็โค้ชมาร่วมงานอาทิเช่นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทศตวรรณศรีปานมิก้าชูนวลศรีและก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ค่ะ
สำหรับพระลีซอนะคะได้รับฉายาว่าธีระเทโวซึ่งแปลว่าพระผู้เป็นเทพแห่งนักปราชญ์โดยจะใช้เวลาศึกษาพระธรรมคำสอนเป็นเวลาสิบวันด้วยกันค่ะ